อีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะเป็นเหตุสลดเกิดขึ้นที่
จังหวัดฉะเชิงเซานะคะตาเลี้ยงค่ะ
ข่มขืนหลานสาวน้องอายุแปดขวบนะคะ
ทำแบบนี้มาสามปีแล้วที่สุดแล้วคุณแม่แท้ของน้องค่ะ
ตัดสินใจไปร้องตอบมูลนิธิปวีนาให้มาช่วยเหลือนะคะ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงษกุล

ก็เดินทางไปที่สพบางน้ำเปรี้ยว
เป็นท้องที่ที่เกิดเหตุจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ไปพร้อมกับคุณโบนามสมมุติอายุยี่สิบห้าปี
เพื่อติดตามความคืบหน้าคดีนะคะหลังจากที่ไปแจ้งความเอาไว้
ว่าลูกสาวก็คือเด็กหญิงเออายุแปดขวบ
ถูกพ่อเลี้ยงของนางสาวโบข่มขืนกระทำชำราว
ซึ่งตำรวจสพบางน้ำเปรี้ยวเนี่ยตอนนี้ได้ออกหมายจับ
แล้วก็จับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
คดีนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
คุณโบก็คือแม่ของน้องที่ถูกกระทำเนี่ย
ไปร้องทุกข์ที่มูลนิธิปวีนาบอกว่า
เธอไปฝากลูกสาวสองคน
ไปฝากไว้ให้แม่ของเธอเนี่ยเลี้ยงดูคือที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยว
บ้านหลังนี้มีคุณแม่แท้ของเธอ
แล้วก็มีสามีใหม่ก็คือเป็นพ่อเลี้ยงของเธอนั่นแหละ
อยู่ด้วยกันกระทั่งสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมา
แม่ของเธอโทรเล่าให้ฟังบอกว่าหลังไปทำธุระกลับมาถึงบ้าน
เห็นสามีใหม่ของคุณแม่ก็คือแม่พ่อเลี้ยงของเธอเนี่ย
พร้อมกับหอมแล้วไปจับอวัยวะเพศของน้อง
เธอก็เลยรีบตัดสินใจพาลูกไปไปหาลูก
แล้วก็พยายามสอบถามเรื่องที่เกิดขึ้น
ว่าถูกทำแบบนี้มานานเท่าไหร่แล้วลูกบอกว่าสามปีแล้ว
ที่ผ่านมาเนี่ยไม่กล้าบอกใครนะคิดว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ย
เกรงว่าลูกเนี่ยเดี๋ยวคนเล็กอาจจะโดนด้วย
ก็เลยตัดสินใจไปร้องเรื่องนี้กับมูลนิธิปวีนา
จากนั้นก็มีการประสานตำรวจส่งตัวน้องไปตรวจร่างกาย
แล้วก็ให้สหวิชาชีพสอบสวนสอบปากคำแม่ของเด็ก
และสุดท้ายตัดสินใจไปแจ้งความคือ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะคะ
ทีนี้ผลจากการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเนี่ย
ตำรวจพบว่าน้องมีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริง
ภายในช่องคลอดมีอาการบวมแดง

ก็เลยรวบรวมหลักฐานก่อนที่จะออกหมายจับ
ล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ต้องหาได้แล้วนะคะ
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาให้การยอมรับสารภาพ
จากนั้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปดำเนินคดี
ส่งตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเซาในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้
พร้อมกับคัดค้านการประกันตัว
ส่วนข้อกังวลของครอบครัวที่เกรงว่าเด็กจะไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ตอนนี้ยืนยันนะคะว่าตำรวจดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ